พาคุณผู้ชมไปดูช้างขาใหญ่
ไม่ใช่ขาใหญ่แบบตามขนาดมันนะ
คือแบบเขาซ่าเขาเป็นเจ้าถิ่นนะคะ
เจ้าด้วนค่ะที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัยค่ะ
เจ้าด้วนเนี่ยนะฉลาดมากคุณภาคภูมิ

เขาจะรู้เวลาว่าช่วงเวลาไหนเนี่ย
จะมีรถบรรทุกขนมันขนอ้อยขับผ่าน
มาเลยกลางวันไม่มานะร้อนพื้นมันร้อน
มาเย็นสี่โมงครึ่งถึงสามทุ่มเนี่ยค่ะ
เดินมามาขวางรถเอาไว้เอางวงล้วงไป
หยิบมากินหยิบมากินอย่างนี้เป็นประจำ
พอรถเขาจอดก็สบายเลยทีนี้
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าขอความร่วมมือนะ
อย่าให้อาหารไม่งั้นมันจะติดเป็นนิสัย

มันจะอันตรายไงคะอันตรายกับคนขับรถด้วย
อันตรายกับเจ้าช้างด้วย เนี่ยค่ะ ครับ
ทางด้านของนายโกวิทบุญประจบค่ะ

เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัยเขาเอาเจ้าหน้าที่หกนาย
ลงพื้นที่ไปดูแลเรื่องของการจราจรนะคะแล้วก็ไปดูแลเจ้าด้วนด้วยค่ะ
ที่อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเซานะคะอยู่ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือใน
ด้วนเนี่ยฉลาดมากคุณภาคภูมิเป็นช้างหนุ่มนะ
ก่อนหน้านี้งวงถูกบ่วงดักสัตว์ของในพรานรัดจนเป็นแผลเน่าเจ็บหนักเลย
แต่ด้วยความฉลาดเจ้าด้วนเดินเข้าไปในหมู่บ้านรู้ว่าชาวบ้านช่วยแน่
ชาวบ้านก็ช่วยค่ะเนี่ยช่วยประสานเจ้าหน้าที่ให้มาดูแล
ก็ประสานเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือในมาดูแลประสานสัตวแพทย์มารักษาจนหาย

แล้วก็เดินเข้าออกหมู่บ้านบ่อยชาวบ้านไม่ไล่นะคะเพราะว่ามันไม่อันตราย
แล้วก็เจ้าด้วนไม่เคยทำร้ายใครไม่เคยทำร้ายคน
ขี้อ้อนใจดีไม่หงุดหงิดด้วยนะเวลาใครเดินไปใกล้อะค่ะ

คือเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรืนัยเนี่ยเขาตั้งเวลาเอาไว้เปิดตีห้าปิดสามทุ่ม
เพราะเป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวมันเส้นเก็บเกี่ยวอ้อย
ทำให้รถบรรทุกมันเส้นและอ้อยวิ่งผ่านเยอะช่วงเวลานั้น
ด้วนรู้เวลาจ้า
ดักรอเลยจ้าไปดักรอรถบรรทุกนะคะ
แล้วก็ไม่ไปกลางวันมันร้อนพื้นมันจะร้อนไงคะกลางวัน
ก็รอช่วงเย็นพื้นไม่ร้อนเท่าไหร่

แดดร่มลมตกมาเลยก็ไปเดินไปเดินมาไปขวางรถนะคะ
พอรถเห็นช้างแบบนี้ก็หยุดไง
หยุดปุ๊บเท่านั้นล่ะเสร็จเจ้าด้วน

เจ้าด้วนนี่เป็นช้างพลายศรีดอนะฮะ

ซึ่งหมอล็อตสัตวแพทย์พัทรพลมณีอ่อน

ก็เคยถ่ายคลิปแล้วก็พูดถึงเจ้าด้วนเนี่ย
บอกว่าคือมีท่านที่ไม่เข้าใจบางท่าน

อาจจะบอกว่าทำไมเจ้าหน้าที่ต้องมาคอยบอกรถบรรทุกอย่าจอด
ไปเลยไปเลยอย่าหยุดให้ให้เจ้าด้วนมันกินอะไรพวกนี้
ท่านอาจจะมองว่านิดหน่อยให้ช้างกินไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เพราะช้างมันจะติดนิสัย

นี่เริ่มติดนิสัยแล้วไงคุณภาคภูมิเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องลงพื้นที่มาดู
แล้วก็ขอความร่วมมือรถบรรทุกนะคะ
แล้วก็รถทุกคันเลยนะคะ
ไม่ใช่พอเห็นช้างอาจเชื่องไม่อันตรายอะไร
แวะจอดให้อาหารเนี่ยรถบรรทุกก็หยุด
ให้เจ้าด้วนกินกันสบายใจอย่างนี้ค่ะ

ไปเลยเพราะไม่งั้นมันก็จะมีพฤติกรรมแบบนี้อยู่ตลอด
เหมือนกับลิงที่เราไปแล้วก็จอดรถ
โยนอาหารอะไรให้มันก็ไม่ไปหากินบนป่าแล้ว

ซึ่งหมอล็อตบอกว่าช้างศรีดอ
หรือว่าช้างตัวผู้ที่งาสั้นงาไม่สมบูรณ์เนี่ย
แน่นอนว่ามันก็เสียเปรียบกับช้างตัวอื่น
เวลาไปหาอาหารมันจะยากลำบากหน่อย
แล้วงาสมบูรณ์การชิงความเป็นเจ้าฝูงแล้วมันก็แพ้เขา
แต่มันจะมีความพิเศษกว่าช้างอย่างอื่น
ก็คือมันมีความฉลาดมากกว่าช้างอย่างอื่น
ฉลาดแล้วก็โอ้โหเหมือนกับครับ

ใช่ ดักรอ ใช้คำนี้